จากคดีที่นางสาวพลอยนรินทร์พลีผลหรือว่าพลอยนะครับถูกลักพาตัวไปเมื่อ สาม ปีก่อน
ผู้เป็นแม่ไม่ละความพยายามที่จะติดตามหาลูกสาว
โดยหวังลึกนะครับว่ายังมีชีวิตอยู่

เมื่อแฟนหนุ่มผู้ต้องหาที่เข้ามอบตัว
รับสารภาพว่าได้สังหารพลอยแล้วเผาอำพรางศพ
ยืนยันแล้วว่าเป็นของนางสาวพลอยนารินจริง
โดยแม่ของน้องพลอยยืนยันนะครับว่า
ต้องการเอาผิดกับผู้ร่วมสังหารทุกคน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เกิดชาติหน้าฉันได้เรามาเป็นแม่เป็นลูกกันอีกนะลูกนะ
ชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์เศษซากยางรถยนต์และเส้นลวด
ที่ถูกเผาทิ้งไว้บริเวณเขากระบุตร

คือหลักฐานที่อาสากู้ภัยแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
พบเจอเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพัน
ซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำไปตรวจหาตัวผู้เสียชีวิต
โดยทั้งหมดคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงการหายตัวไป
ของนางสาวพลอยนารินผลิผลหรือน้องพลอย
ที่ถูกนายพลกิจวิเศษลักพาตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
ผู้เป็นแม่ต้องออกตามหาร้องขอความช่วยเหลือ
จนกระทั่งผู้ต้องหาถูกกดดันจากตำรวจ
ตัดสินใจเข้ามอบตัวพร้อมสารภาพว่า
ฆ่าน้องพลอยและนำร่างไปเผานั่งยางอำพรางในพื้นที่

ซึ่งจุดที่พบอยู่ห่างจากริมถนนเพียงไม่กี่เมตร
เต็มไปด้วยต้นไม้ไม่มีไฟฟ้าส่อง

ญาติต้องเข้ามาช่วยปฐมพยาบาล
ตลอดเวลาที่ผ่านมามีความหวังว่าลูกยังอยู่
จนกระทั่งมารู้ความจริงในวันนี้
ก็ทำใจไปได้ส่วนหนึ่งแล้วว่าลูกจะอยู่จะตายก็ขอให้ได้เจอ
เพิ่งจะมารู้ความจริงวันนี้เนี่ยว่า

เยี่ยมกว่ามนุษย์ที่จะคิดเขาเป็นทั้งทหาร
แต่เขาสามารถทำได้ได้กระทั่งผู้หญิง
จากนั้นทั้งคู่ได้ดูอาสากู้ภัยทำการค้นหาจุดที่พบโครงกระดูกเมื่อปี สองพันห้า
โดยขณะค้นหานั้นนางพัชรีได้ร้องไห้พร้อมกับบอกลูกสาวว่า
เกิดชาติหน้าขอให้เป็นแม่ลูกกันอีก
ขณะที่นายวิชาได้นำผ้าขนหนูซึ่งเป็นของขวัญที่น้องพลอยเคยให้ติดตัวมาด้วย
โดยใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พบเพียงชิ้นส่วนยางรถยนต์และเศษลวดที่ถูกเผาแล้วเท่านั้น
โดยแม่ของน้องพลอยเปิดเผยหลังจากที่ดูจุดพบศพว่ารู้สึกสงสารลูกสาวเป็นอย่างมาก
และไม่คิดว่าลูกสาวจะต้องมาเสียชีวิตด้วยสภาพแบบนี้
ซึ่งตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ลูกสาวหายตัวไป ก็ได้ออกติดตามและขอความช่วยเหลือไปตามหน่วยงานต่างๆ จนมาทราบว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
แม่รักผู้หญิงคนนี้ มันเป็นความรักที่บอกใครไม่ได้ คนที่เป็นแม่ จะรู้จะสัมผัสด้วยความรักอันนี้
แม่ไม่คิดว่าเป็นภาระ ไม่คิดว่าเป็นหน้าที่ แม่ถึงต้องทำ
และต้องช่วยน้อง แต่แม่มาเสียใจที่แม่ช่วยน้องไม่ได้แค่นั้นเองแม่เสียใจที่แม่ช่วยน้องไม่ได้
มันเป็นของขวัญวันแม่ มันเป็นของขวัญวันแม่ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต
ทุกปีของวันแม่ เราจะได้ของฝันเราจะไปเที่ยวกัน
ปีที่ผ่านมาแม่ไม่เคยไปไหนเลย
แม่รอน้องกลับบ้านตลอด
ขณะที่พลตำรวจตีชัยรัฐทิพย์จันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเปิดเผยว่า
คดีดังกล่าวแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยสถานีตำรวจภูธรท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จะดำเนินคดีกับนายพลกิจในข้อหาลักพาตัว ซึ่งมีการออกหมายจับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่สถานีตำรวจภูทรแก่งคอยจะดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
โดยในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานางพัชรีจะเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับอดีตนายทหารยศพันเอก
ซึ่งเป็นพ่อของผู้ต้องหาและมีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าน้องพลอยกับพนักงานสอบสวนต่อไป